ช่วงเดือนตุลานี่แหละครับว่าเราจะสามารถยืนต่อได้หรือเปล่า เบื้องต้นครับอากิระนิชิโนะก็เตรียมแผนเอาไว้นะครับจะเรียกนักเตะมาเข้าแคมป์เก็บตัววันที่สี่ตุลาคมจากนั้นนะครับ คือเกมฟุตบอลไทยลีกเนี่ยนัดที่สิบแปดเนี่ยจะจบวันที่สองตุลาคมก็จะให้พักหนึ่งวันแล้วมาเข้าแคมป์เก็บตัวกันซึ่งพอนับแล้วนะครับจากวันที่เรียกเข้าเก็บตัววันที่สี่ตุลาคมเนี่ยยาวไปถึงวันแข่งก็สิบเอ็ดวันพอดีครับก่อนที่จะเจอกับ ยู เอ อี ส่วนการ